นี้ค่ะนักฟุตซอลทีมชาติไทยมีคิวที่จะลงเจอกับคีร์กิสถาน
ซึ่งนักฟุตซอลทีมชาติไทยเองก็บอกว่า
จะลืมความผิดหวังที่แพ้กับเลบานอนในเกมนัดที่แล้ว

เพื่อผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายในศึกชิงแชมป์เอเชียค่ะ
โดยทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะตอนนี้มีอยู่ สาม คะแนน
จากการลงแข่งขันสองนัดในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพัน

นัดสุดท้ายวันนี้นะคะจะเจอกับคีกิสถาน
อันดับที่สองที่ตอนนี้มีอยู่สี่คะแนนค่ะ

ถึงจะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้
ซึ่งเรื่องนี้กัปตันช้างกิจสดาวงแก้ว
แล้วก็เจ้าเนื้อเจรวัตรสอนวิเชียนก็ยอมรับนะคะว่า
เกมที่แล้วที่แพ้เลบานอนไปสองประตูต่อห้ารู้สึกผิดหวังมากค่ะ
ทำให้เกมสุดท้ายในวันนี้เจอกับความกดดันนะคะ

อยากจะให้แฟนฟุตซอลให้กำลังใจกันด้วยค่ะ
ทุกคนก็ ผิดพลาดกันเมื่อวานเกมเมื่อวานก็อยากมุ่งมั่นในเกมพรุ่งนี้ครับเพราะเราต้องมีทางเดียวที่เอาชนะได้เราก็กระตุ้นกันว่าเราต้องเล่นเพื่อเพื่อแฟนบอลเพื่อคนไทยทุกคนครับ
ที่เขามาเชียร์เราก็ส่งกำลังใจทางบ้านครับเราต้องเล่นเพื่อเขาครับผม ก็ทุกคนครับรู้สึกผิดหวังในฟอร์มการเล่นของตัวเองและทีมชาติไทยครับ

เราซ้อมมาเลยครับคือเราพลาดเราไม่ได้อยู่ในเกมของเราเอง
เราไปเข้าทางคู่ต่อสู้ทุกอย่างครับทำให้เราเล่นไม่ได้ดั่งใจครับ

สำหรับความพ่ายแพ้พวกผมก็เสียใจกันมากพอแล้วครับ
อยากให้ทุกคนครับช่วยให้กำลังใจครับผม
พวกผมตั้งใจที่จะ ทำผลงานเพื่อทีมชาติไทยครับ ก็ส่งกำลังใจให้กับโตเล็กทีมชาติไทยกันได้วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกานะคะเจอกับเลบานอนค่ะเจอกับคีร์กิสถานส่วนเลบานอนเจอกับจอร์แดนในเวลาเดียวกันค่ะโดยสถิติที่พบกันเจ็ดครั้งหลังสุดนะคะไทยชนะหกครั้งแล้วก็แพ้หนึ่งครั้งนะคะกับการเจอคีร์กิสถานซึ่งเกมล่าสุดที่ไทยก็ชนะคีร์กิสถานได้สองประตูต่อศูนย์ในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียสองพันสิบสองที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
อย่างไรก็ตามการพบกันครั้งแรกในการชิงแชมป์เอเชีย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่มาเลเซียนะคะ รอบแบ่งกลุ่ม
ปีนั้นไทยชนะคีร์กิสถานได้ถึง สิบเจ็ด ต่อ เจ็ด ประตูค่ะ แล้วก็เป็นการชนะด้วยสกอร์มากที่สุดในการพบกันด้วยนะคะ
ส่วนในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สองพันหนึ่ง ที่อิหร่าน รอบแบ่งกลุ่มไทยแพ้ไป สาม ประตูต่อสี่ค่ะ
แต่ว่าการพบกัน ห้า ครั้งหลังสุดนะคะ ไทยก็สามารถชนะคีร์กิสถานได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในชิงแชมป์เอเชียรวมถึงเกมอุ่นเครื่องได้
ส่วน ห้า คนของทีมชาติไทยนะคะที่คาดว่าจะลงชุดแรกจะใช้ระบบ สอง สอง เพื่อเน้นเกมรุกค่ะ
ผู้รักษาประตูก็เป็นคณิสรผู้พันธ์นะคะ ส่วนตัวหลังสองคนจะเป็นจิรวัตรสอนวิเชียรกับกฤษดาวงแก้ว กองหน้าค่ะ เจษฎาชูเดชและก็สุภวุฒิเถื่อนกลางค่ะ